คุณผู้ชมมาดูข่าวนี้กันหน่อยหลายคนเห็นแล้วก็ตกใจค่ะพระเอกดังค่ะ
ก็เป็นคดีในการขโมยไฟหลวงมาใช้ในคาแคร์ของตัวเองก็สองสามปีแล้ว
แต่วันนี้สารดีกาอ่านคำพิพากษา ดีกาเหรอฮะ
จำคุกนะคะและไม่รอลงอาญานะคะส่งตัวเข้าเรือนจำเลยค่ะ
สารจังหวัดฉะเชิงเซาอ่านคำพิพากษาสารดีกา
คดีที่ทางพนักงานอายการจังหวัดฉะเชิงเซา
เป็นโจทยื่นฟ้องนายธนพล นิ่มไทยสุข หรือในเติ้ล
นักแสดงชื่อดังเป็นจำเลยในข้อหารักทรัพย์
จากกรณีที่ขโมยไฟหลวงมาใช้ในคาแคร์ของตนเอง สองถึงสาม ปี อืม
คดีนี้จำเลยให้การรับสารภาพศาลชั้นต้น
ก็สามารถตัดสินโดยไม่ต้องสืบพยานจำเลย ครับ
สารชั้นต้นมีคำพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามมาตรา สามสามห้า วงเล็บหนึ่ง
วงเล็บเจ็ดวรรคสองตัดสินจำคุกจำเลยห้าปีแต่จำเลยให้การรับสารภาพมีเหตุบรรเทา
ลดโทษให้กึ่งหนึ่ง คงจำคุกจำเลยสองปีหกเดือน
ไม่รอการลงโทษ อันนี้คือสารชั้นต้น ครับ
ต่อมาค่ะจำเลยยื่นอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์มีคำพิพากษาแก้
ว่าจำเลยมีความผิดตามมาตราสามสามห้าอนุหนึ่งวรรคแรก
ลดโทษจำคุกจากห้าปีเหลือสองปี
จำเลยให้การรับสารภาพมีเหตุบรรเทาโทษ
ลดโทษให้กึ่งหนึ่งคงจำคุกจำเลยหนึ่งปี
ไม่รอการลงโทษเหมือนกัน และสุดท้ายวันนี้คือศาลฎีกา อืม
ศาลสูงสุดศาลสุดท้ายแล้วนะคะศาลฎีกามีคำพิพากษายืนตามศาลอุทธรณ์
คงจำคุกจำเลยสองปี ลดโทษเหลือจำคุกหนึ่งปี
ไม่รอการลงโทษค่ะคือไม่รอลงอาญานะคะ
จำเลยต้องรับโทษตามคำพิพากษาของสารดีกา
นี่ถือว่าสิ้นสุดคดีแล้วนะคะสารสูงสุดนะคะครับ
ต้องส่งตัวจำเลยคือคุณเติ้ลธนพลพระเอกชื่อดัง
เข้าเรือนจำค่ะ ใช่ค่ะ หนึ่งปีนะฮะ แต่โทษจริงเนี่ย
ก็คือมีการลดโทษลงมาให้จากสองปีโอ้โหคือรักใช้ไฟฟ้าหลวง
ใช่ อ่า ทุกผู้ชมครับดู